นายคณชนศรีเจริญนายอำเภอปากช่องเป็นประธานในพิธีเปิดโรงเรียนเบาหวานวิทยาคลินิกหมอครอบครัวเมืองปากช่อง
ณ วัดจันทึกตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
เพื่อขับเคลื่อนนโยบายการดำเนินงานด้านการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สำหรับคลินิกหมอครอบครัวเมืองปากช่องจะประกอบไปด้วยคลินิกหมอครอบครัวหนองสาหร่าย
คลินิกหมอครอบครัวปะปา คลินิกหมอครอบครัวหนองกระจะ และคลินิกหมอครอบครัวปางแก่
โดยดำเนินการขับเคลื่อนโรงเรียนเบาหวานวิทยาของคลินิกหมอครอบครัวทั้ง สี่ แห่ง
จะร่วมกับครูจิตอาสาทางภาคเหนือเครือข่ายสุขภาพชุมชนในพื้นที่
เพื่อลดอัตราการเกิดผู้ป่วยเบาหวานและความดันโลหิตสูงรายใหม่
เพื่อสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอยู่ด้วยตนเอง
จนสามารถหายจากโรคเบาหวานได้อย่างถาวรและยั่งยืน